ทีนี้พาคุณผู้ชมไปที่ระยองหน่อยนะครับ
ชาวบ้านที่ระยองบอกหมอปลาช่วยด้วยไม่ไหวจะเคลียร์ไม่ไหวจะทนแล้วนะคะ
ทำไมอะที่โรงพักเก่าแห่งหนึ่งอายุกว่าร้อยปีแล้วค่ะ
ผีเยอะมากเลยแล้วเฮียนด้วยนะคะ
วันดีคืนดีก็มากระชากขาชาวบ้านตกบันได
วันดีคืนดีก็มาแลบลิ้นปริ้นตาโอ้โหตัวสูงหลักสี่เมตรอะค่ะ
หมอปลาลงพื้นที่เลยค่ะไปล่าท้าผีเลย
หมอปลาบอกว่าก็มาดีครับสุดท้ายแล้วพอไปถึงอาการเป็นยังไง

แต่ว่า แต่ห้องนู้นไม่ใช่เหรอที่ผูกคอตายไม่ใช่
นี่แหละค่ะพอไปถึงปุ๊บไปสองห้องก่อนเลย
ห้องแรกเป็นห้องทำงานห้องที่สองเป็นห้องผู้ต้องขัง
หมอปลาบอกว่าสัมผัสวิญญาณได้ทั้งสองห้องเลยนะ
สองห้องเนี่ยอยู่ติดกันแต่ที่หนักเลยก็คือ
ห้องผู้ต้องขังเพราะเคยมีคนผูกคอตาย
หมอปลาบอกว่าสัมผัสได้ถึงวิญญาณชัดเจนกว่าจุดอื่น

เฉยก็เหมือนมีอาการจะอ้วกค่ะ
หมอปลาบอกว่านั่นแหละคือวิญญาณ
วิญญาณนักโทษที่ยังคงวนเวียนอยู่ในห้องขังนะคะ
เขาถูกพันธนาการออกไปไหนไม่ได้
เชื่อว่าการที่วิญญาณออกมาแสดงให้หมอปลารับรู้
รู้สึกแบบนี้เพราะว่าต้องการให้หมอปลาช่วยด้วย
ช่วยปลดปล่อยพันธนาการของวิญญาณของผู้ต้องขังตรงจุดนี้ค่ะ

ปากน้ำประแสที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ

อายุกว่าร้อยปีแล้วเป็นอาคารไม้ยกสูงแบบนี้

สภาพเก่าผูกพังแบบนี้แต่คุณผู้ชม

มันจะมีห้องหนึ่งค่ะเป็นห้องผู้ต้องหา

เหมือนประหนึ่งว่ามีคนอาศัยอยู่ตรงนั้น
โอ้โหค่ะที่ผ่านมานะคะ

โรงพักเนี่ยเฮียนมาก
หลายคนเจอผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่

ศอกศอกเนี่ยเป็นหน่วยวัดของไทยใช่ไหม

คูณไปแปดห้าสี่สิบสี่เมตรอะค่ะ

คุณผู้ชมนะคะตาแดงยืนอยู่หน้าโรงพัก
ก็เลยเชื่อว่านี่แหละเป็นผีนักโทษ

ห้องขังของโรงพักนะคะ
แต่ก็มีบางคนก็เจอดีค่ะ
โดนผีดึงขากระชากตกบันไดโรงพัก
คือบางคนเข้าไปอยู่อาศัยไง

หอบข้าวหอบของหนีออกมานะคะ
ลุงยิ้มโคจรานนท์อายุหกสิบสาม

ลุงก็เคยนะเคยมาอาศัยโรงพักเก่าแห่งนี้

เหมือนรองเท้าคอมแบตที่ทหารตำรวจใส่

แต่พอเปิดประตูออกไปเอ๊ะก็ไม่มีอะไรนี่

สิงสถิตอยู่ที่โรงพักนี้แน่

ก็เพราะว่าห้องนี้มีหนังสือราชการราครุฑ
เล่มหนึ่งวางอยู่หลังห้องด้วย

ที่แกเจอเนี่ยไม่ดุร้ายนะคะ

พอหมอปลาพิสูจน์เสร็จปุ๊บก็พบว่ามี
วิญญาณสิงห์อยู่ที่โรงพักตรงนี้จริง

แนะนำให้ผู้ใหญ่บ้านทำการบูรณะ

เพื่อป้องกันคนไม่ดีที่จะ

มั่วสุมทั้งเรื่องของยาเสพติดอบายมุกต่าง

คือเจอกลางวันก็ไม่กล้าไปแล้วอะ